เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยตอนนี้ยังคงเผชิญกับหมอกควันอย่างหนักค่ะคุณผู้ชม ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญออกมาชี้นะคะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากควันของประเทศเพื่อนบ้านที่มีการเผาไหม้ข้าวโพดส่งออกค่ะ แล้วก็มีการจี้หน่วยงานรัฐเร่งแก้ไข หรือว่ามีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประเทศเพื่อนบ้าน สภาลมหายใจของภาคเหนือนะคะเร่งหาแนวทางแก้ไขปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือในขณะนี้นะคะซึ่งถือว่าเข้าขั้นวิกฤตค่ะและก็มีการคาดการณ์ว่าสถานการณ์นั้นจะลากยาวไปจนถึงเดือนเมษายนอีกด้วยนะคะเนื่องจากพบว่าปัญหาฝุ่นหมอกควันทั้งในพื้นที่ภาคเหนือเองเนี่ยได้รับอิทธิพลแล้วก็ผลกระทบจากการเผาของประเทศ

ริมาณมหาศาลในการส่งออก อยากให้มีการหารือร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาฝุ่นข้ามแดนในระยะยาวอย่างจริงจังค่ะ ส่วนสถานการณ์การเกิดไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงรายวันนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวยังคงรายงานว่ามีการเผาป่าลุกลามอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่ ทั้งในพื้นที่ของตัวเมืองเชียงรายเองนะคะ และก็เช้านี้ค่ะมี
ที่จะดีแล้วก็สำคัญกว่าการแก้ไข คือการป้องกันหรือว่าระงับยับยั้งไม่ให้เกิดขึ้นเลยจะดีกว่านะคะ เพื่อที่จะให้คุณภาพชีวิตคุณภาพการหายใจ
แล้วก็สุขภาพประชาชนชาวไทยดีขึ้นนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ